เรื่องบางเรื่องที่ดูแล้วก็หวาดเสียวแต่เสียวน้อยหน่อย

ไปดูกันหน่อยนะฮะเรื่องของอุบัติเหตุเล็กน้อย
ซึ่งบางครั้งบางคราเราเองก็ต้องทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อรักษาหน้าเอาไว้ครับ

ถ่ายรูปซะเลย ก็
ก็คนง่วงนอน จะนอน เอ้า
ได้มีอะไรเกิดขึ้น นะก็นั่งแล้วก็ โอ้ยเหรอ ไม่เจ็บซะหน่อยเหรอ ตอนนี้ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ ไม่รู้สึก มันชา แล้วไม่อายเหรอคะ เอ้า มันชา
ไปหมด มันคาไปหมดนี่น่ากลัวนะ ต้องไปตรวจแล้วนะอย่างเงี้ย โอ้ย ใช่ครับแบบนี้ล้มลงไป แรงนะคะ
ถือว่าอันตรายนะก้นกกหลังหรือท้ายทอย
ใช่ไหมอันนี้ต้องระวัง
แต่นี่คงจะแบบไม่ได้เป็นอะไรมากหรอกแต่เอางี้ละกัน

หรือไม่ก็กำลังจะส่งข้อความไปบอก
คุณภรรยาว่ามารับตัวที ตอนนี้ขยับตัวไม่ได้แล้ว เรียกรถไม่ไหวแล้ว

เนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เตือนเราเหมือนกัน